เหมือนเหตุนี้เลยนะฮะเล่าเป็นเหตุเหมือนกันนะครับ
สองเพื่อนซีเนี่ยทำงานอยู่คนละไซส์งานก่อสร้างนะฮะ

แล้วเขาก็ชวนกันมากินเหล้าเพราะว่าใกล้จะวันหยุดยาวแบบนี้นะฮะ
ปรากฏว่าอยู่ในวงเล่าพูดจาไม่เข้าหูเถียงกันไปเถียงกันมา
ใช้มีดฟันหัวเพื่อนจนเสียชีวิตคุณ
นี่เป็นเหตุการณ์โหดดุเหมือนกันนะครับ
เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
โดยพันธบรวจเอกรังสรรสอนสิงห์ภูมิกับการสอนอดอนเมือง

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านแบ่งให้เช่าชั้นเดียว
ในซอยวัดเวรุวนาราม สามสิบหก เขตดอนเมืองกรุงเทพ
บริเวณหน้าบ้านพบศพของนายวัญชัยหรือว่าน่อง
อินทุวนิษฐ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพช่างก่อสร้างนะครับ
ถูกฟันที่ศีรษะต้นคอหัวไหล่ขวา
เป็นแผลชะกันรวมเจ็ดแผลเสียชีวิตจมกองเลือดนะครับ
สอบสวนนายอำนาจพลอยกลางอายุห้าสิบเอ็ดปีอาชีพช่างก่อสร้าง

ให้การนะครับว่าช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มเนี่ย
นายอำนาจเองแล้วก็พวกรวมสามคน
ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ก่อนนะฮะ
จากนั้นนายวัญชัยหรือว่าน่องผู้ตายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับนายหนุ่มผู้ก่อเหตุ
มาขอนั่งดื่มเหล้าในวงด้วย
ทั้งนายหน่องและก็นายหนุ่มเป็นเพื่อนรักกันนะ

แต่ว่าทำงานคนละที่คนละไซส์งาน
แรกก็พูดจากันดีหัวเราะกันคลื้นเครงในวงเนี่ยนะฮะ
แต่พอเริ่มเมาปรากฏว่าทั้งสองคนเริ่มทะเลาะกันคุณ
จากนั้นนะทางเจ้าของห้องเช่าได้ยินเสียงขวดแตก
ก่อนที่นายหน่องจะเดินมาล้มลงที่หน้าบ้าน
เลือดไหลนองเต็มพื้นนะฮะ
จากนั้นนายหนุ่มได้ขี่รถมอเตอร์ไซค

เล่าให้กับภูมิกับการสอนอดอนเมืองนะครับ
เขาทะเลาะกันข้างนอกเลยท้ายรถผมนั่นแหละ ครับท้ายรถผมนั่นแหละผมไม่เห็นหรอก เพื่อนฝูงมันคงไม่ทะเลาะกันตายแล้วมั้งผมว่า ก็เสียงดังโอ๊ะแก๊กโอ๊ะแก๊กโอ๊ะแก๊กอะไรก็ไม่รู้พอผมเดินออกไปปุ๊บเอ้าไอ้นี่ปุ๊บไปแล้ว เดินออกมาปุ๊บไอ้นี่ ทะเลาะกันอยู่ อืมแล้วยังไงต่อ มันทะเลาะกันเสียงดังเลย
นะฮะเป็นเหตุให้เพื่อนรักทั้งสองคนเนี่ย

หลังจากที่นายหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปท้ายซอยแล้วนะฮะ
แล้วก็ซอยตรงนี้มันสามารถทะลุออกไปที่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่
ข้ามพื้นที่ไปยังจังหวัดนนทบุรีได้นะครับ
แต่เนื่องจากคดีนี้ทางภูมิกับลงพื้นที่เองนะเมื่อคืน
ไม่นานนักตำรวจสายสืบสนดอนเมืองสามารถตามไปจับกลุ่มตัวนายหนุ่ม
ใส่กุญแจมือมาที่เกิดเหตุนะครับ
โดยนายหนุ่มรับสาภาพ
ทีนี้ตำรวจก็นำตัวมาชี้จุดมาทำแผนทันทีเลย
แล้วก็ปิดคดีนี้ได้เวลาอันรวดเร็ว
ยังไม่ทันข้ามคืนเลย จับกุมได้ แล้ว โอ้เยี่ยมเลย
เอามาชี้จุดนะฮะว่าเอ๊ะทำไมถึงทำเพื่อนแบบนี้
ทีนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำเข้มแล้วฮะทั้งคืนแล้วนะครับ